มาดูเรื่องที่แบบไม่น่าเชื่อนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับตำรวจเขาก็สืบทราบมานานแล้วนะครับ
พยายามที่จะหาหลักฐานจับกลุ่มอยู่ว่าเป็นแก๊งค้ายาเสพติด
ตกลงวันนี้ก็เลยบุกเข้าไปที่บ้านพักนะครับ
เพื่อไปตรวจค้นแล้วก็สามารถควบคุมตัวได้นะครับ
บ้านเขาเนี่ยหลังใหญ่ระดับเศรษฐีอะนะชายคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าเขาเพิ่งเคยถูกรางวัลที่หนึ่งนะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ได้เงินมาสิบสองล้านเมื่องวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับที่ผ่านมานี่เอง
โอ้โหแล้วปรากฏว่าตัวเองเนี่ยไปซื้อยาบ้ามาเสพ
ฝังยาบ้าเอาไว้ใต้โคนมะม่วงที่บ้านเอาแจกจ่ายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่ให้กับเพื่อนบ้านเนี่ยเสพด้วยกันแล้วก็ขายด้วย
ถูกรางวัลปีที่แล้ว อ่าหกหนึ่งหกหนึ่งสิบหกกรกฎาคมปีหกหนึ่ง โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ
ค่ะโอ้สร้างบ้านหลังใหญ่เลยนะ คือตำรวจบอกว่าเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจริงๆนะครับ
พอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะจากเมื่อก่อนนี้ก็เนี่ยฮะทำงานทำมาหากินปกติอยู่ในพื้นที่เนี่ยแหละที่
ตำบลบ้านแพ้วอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับบ้านอยู่ที่หมู่หกนะครับ
ยืมเงินเพื่อนไปสองร้อย ตอนนั้นนะก่อนจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบนะได้เงินมาสิบสองล้าน
ให้เพื่อนเนี่ยเป็นค่ายืมเงินที่ยืมมาสองร้อยบาทมาซื้อลอตเตอรี่เนี่ยให้เพื่อนไปห้าแสน อ่า เออใจดีนะ
แล้วก็เอาเจ็ดล้านไปซื้อที่ดิน ที่ดินทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่ไร่ ปลูกบ้านอีกสามล้านห้า รวมๆแล้วก็คือสิบเอ็ดล้าน ค่ะ สี่ ไร่ อืม
เท่ากับเหลือล้านหนึ่ง เหลือล้านหนึ่งก็นี่เลยครับซื้อยาบ้งยาบ้าอะไรพวกนี้มาเสพแจกเพื่อนบ้งเพื่อนบ้าน
คือยังไงคือใจดีมากรักเพื่อนซื้อยาบ้าแจกเพื่อน โอ้โห ตัวเองก็เสพอยู่แล้ว นะตัวเองเสพยาบ้าอยู่แล้วนะทีนี้พอเงินเริ่มหมดก็จากเสพแล้วก็แจกเป็นเริ่มขาย
เจ้าหน้าที่เขาสืบทราบแล้วก็เลยไปจับกลุ่มนะครับท่านผู้ชมครับผู้ต้องหาชื่อว่านายยุทธนามสกุลวงถนอมอายุสามสิบเก้าปีนะฮะ ที่โคนต้นมะม่วงหลังบ้านเนี่ยมีถุงพลาสติกฝังดินเอาไว้ข้างในมียาบ้าอยู่ในหลอดพลาสติกหุ้มด้วยดินน้ำมันอีกสามสิบเอ็ดเม็ด ก็เป็นหลักฐานเอามาตรวจสอบ
นายยุทธให้การรับสารภาพนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้เขามีอาชีพเก็บผักขายแล้วชีวิตพลิกผันกลายเป็นเศรษฐีในพริบตาเมื่อถูกลอตเตอรี่เมื่อปีที่แล้วงวดสิบหกกรกฎาคมแล้วก็ได้เงินมาอย่างที่เราเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าทีนี้เขาบอกว่าพฤติกรรมเขาก็ยอมรับสารภาพนะเขาพักพวกเพื่อนฝูงเยอะนะครับแล้วก็
พยาบ้าด้วยก็เลยซื้อยาบ้าเอามาเป็นถุงๆเอามาไว้แจกจ่ายให้กับเพื่อนๆเจ้าหน้าที่ก็สืบทราบว่าไม่ใช่แค่เสพแล้วเพราะรู้สึกว่านี่จะเป็นแหล่งจำหน่ายยาเสพติดให้กับวัยรุ่นในพื้นที่ด้วยก็เลยมาควบคุมตัวนะครับถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปเกี่ยวกับเรื่องการครอบครองยาเสพติดเอาไว้เพื่อจำหน่ายนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรสาคร วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านของเขานะฮะ ค่ะ
ภรรยาอยู่นะครับแล้วบ้านก็เป็นอย่างนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จดีนะครับ สีสันก็แบบนี้เลยนะครับ ภรรยาของ นายยุทธเองก็ ร้องไห้อย่างเดียวฮะ เนี่ยครับก็ยังทำใจไม่ได้ อยู่ดีๆเอ้าสามีมาถูกจับคดียาบ้านะครับ
เพิ่งเลิกกับสามีเก่าด้วยนะคะแล้วก็มา คบหากับผู้ชายคนนี้ ปรากฏว่าอ้าวมาถูกจับค้ายาบ้าอีก ลูกชาย ใช่ อืมแล้วมีลูกด้วย ก็ไม่รู้ว่าลูกติดภรรยาหรือว่าเป็นลูกของนายยุทธเองนะเอาเป็นว่าเขามีลูกอยู่ที่บ้านอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ คือภรรยาเนี่ยบอกว่าหลังจากถูกหวยเนี่ย สามีก็เนี่ยแหละฮะมีพฤติกรรมแบบนี้ลักษณะเสพยานะครับแต่ว่า บ้านเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จนะครับ
ระหว่างการก่อสร้างยังไม่เสร็จดีข้างหลังก็เป็นสวนมะพร้าวนะครับเพิ่งลงมะพร้าวได้ไม่ถึงปีนะครับกำลังจะเจริญเติบโตดีเลยสวนต่างๆก็มาถูกจับ ภรรยาผู้ต้องหาเพิ่งไปเยี่ยมมานะฮะวันนี้เพิ่งไปเยี่ยมสามีที่โรงพักนะครับเอาแต่ร้องไห้บอกว่าเป็นห่วงแม่แม่ของนายยุทธก็เป็นโรคหัวใจ ไค่ะ ม่รู้ว่าถ้ารู้ข่าวนี้หรือว่าเห็นข่าวนี้จะเป็นยังไงบ้าง ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปขยายผลเพิ่มเติมนะครับว่า

มีคนไปมาหาสู่ประจำแล้วไม่มีใครรู้มาก่อนว่า เป็นคนขายยาบ้า นี่ส่วนเรื่องถูกหวยชาวบ้านบอกว่าก็ไม่รู้ว่าถูกจริงไม่จริงอะไรยังไงนะ อืมค่ะ
แต่ตำรวจเขาบอกเขาตรวจสอบแล้วนี่ถูกจริงใช่แต่เงินก็แทบหมดแล้วอะอืม
ตำรวจบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้เริ่มต้นจากเสพครอบครองแล้วก็ขยับขึ้นมาขายเลยเนี่ย